มาต่อเนื่องกันเลยนะคะ คุณผู้ชมมาดูเรื่องของยาเสพติดกันหน่อยละกันคราวนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นเป็นรถตู้คันหนึ่งเป็นรถตู้ต้องสงสัยอะค่ะ ตำรวจเขาพยายามจะเรียกให้จอดแต่รถตู้คันนี้ไม่จอดขับเข้าไปในซอยนะจนตรงตรงซอยเนี่ยมันเป็นทางตันอะเป็นคลองอะคนขับรถตู้เนี่ยขับไปลงคลองอะค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็หลบหนีไปพอไปตรวจสอครับครับ ครับ อืม ครับ บในรถตู้โอ้โหมียาบ้าล้านกว่าเม็ดนะคะคุณผู้ชมแล้วก็วินาทีที่คุณผู้ชมเห็นนี้เป็นวินาทีไล่ล่ารถตู้ต้องสงสัยคันนี้ค่ะ
หลังจากที่ตำรวจสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยเขาไปเจอรถตู้สีบรอนเงินมีการปิดม่านทึบทั้งคันเลยนะคะจอดติดไฟแดงอยู่บริเวณถนนเพชรเกษมขาออกทีนี้ตำรวจเนี่ยก็ขับไปขนาบข้างแล้วจะตรวจสอบปรากฏว่าคนขับรถตู้ก็ท่าทีพิรุธเลยล่ะค่ะเร่งเครื่องหลบหนีเลี้ยวเข้าไปที่ถนนพุทธมณฑลที่สายสองนะคะ ดาบตำรวจบุญบุญมาชุบสำริดและสิบตำรวจโทวสันต์สุขนิน ผู้บังคับหมู่งานสายครับ
เปิดไซเรนด้วยประกาศเลยให้รถตู้คันนี้ชิดซ้ายจอดข้างทาง
แล้วถนนเป็นเลนเดียวแบบนี้เนาะเป็นช่วงของการไล่ล่าเลยนะฮะ
คุณแต่ว่าคนขับรถตู้เนี่ยไม่ฟังเลยนะ
กับเร่งเครื่องแล้วก็ปาดหน้ารถตำรวจขับหลบหนี
แล้วเหตุการณ์นี้ถ่ายเอาไว้โดยกล้องหน้ารถของตำรวจ
แล้วดูสุดท้ายสิคะ ไปสุดตรงทางตัน
รอบวัดแล้วก็สุดท้ายตำรวจตามอย่างกระชั้นชิด
รถตู้ไปถึงซอยตันรถตู้
จึงพุ่งลงไปในคลองขนาดเล็กท้ายซอย
ส่วนคนขับฉวยโอกาสรีบเปิดประตูรถทั้งสองด้านอาศัยความมืดว่ายน้ำหลบหนี
ตำรวจสายตรวจจึงขอกำลังเสริมให้เข้าล้อมจับกลุ่มล้อมพื้นที่ไว้เพื่อหาตัวคนร้ายนะครับ ทางด้านพันตำรวจเอกสมบูรณ์เทียนขาวผู้กำกับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษหนึ่งเก้าหนึ่งนะคะ
ก็ระบุว่าจากการตรวจสอบในรถไปเจอยาบ้า ครับ
ใส่อยู่ในกระสอบทั้งหมดเจ็ดกระสอบ
คุณสืบสกุลคุณผู้ชมหนึ่งล้านห้าแสนเม็ดเยอะมากนะแล้วเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเนี่ย
เข้าตรวจสอบนะคะส่วนคนร้ายตอนนี้หลบหนีอยู่
แล้วตำรวจก็อยู่ระหว่างการเร่งติดตามจับกลุ่มตัวค่ะ